เอาละครับคุณผู้ชมดังนั้นเราก็พูดถึงเรื่องการเมืองกันก่อนเลย
นี่เป็นหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้
ล้มแผนตู่ปราศัยพลังประชารัฐกลัวโดนรุมกินโต๊ะ
บ้างก็ว่าล้มแผนบ้างพับแผนบ้างเพราะกลัวการที่พักการเมืองต่าง
จะมาจับจ้องเรื่องของข้อกฎหมายต่าง
และกลายเป็นว่าแทนที่จะปราศัยนโยบายกันเป็นปราศัยโจมตีกัน
และหลังจากนั้นประชาชนก็จะฟังแต่เรื่องของการโจมตีนี่แหละ
จะไม่ไปฟังเรื่องของนโยบายกันแล้ว
ทีนี้พลังประชาบรัฐเมื่อวานมีข่าวออกมาว่า
จะพับแผน นายก บิ๊กตู่ไม่ต้องไปขึ้นเวทีปราศัยแล้ว
แต่เมื่อเช้ามีการให้สัมภาษณ์ออกมาอีกรูปแบบหนึ่ง
บอกว่าอาจจะมีการปรับกลยุทธ์และมีเซอร์ไพรส์นะฮะ

นายสนทิรัฐสนทิจิรวงเลขาธิการภักดิ์พลังประชารัฐ
กล่าวถึงกระแสข่าวที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
อาจจะไม่ขึ้นเวทีปราศัยของพัก
จากก่อนหน้านี้ที่มีการคาดการณ์กันนะครับว่า
ผลเอกประยุทธ์จะเดินทางไปร่วมปราศัยครั้งแรก
ซึ่งเป็นปราศัยใหญ่ในบ้านเกิดของผลเอกประยุทธ์
นั่นก็คือที่เมืองย่าโมนครราชศรีมา

หลังจากนั้นเสาร์อาทิตย์ต่อไปก็จะไปเหนือแล้วก็ล่องใต้
แล้วก็เสาร์สุดท้ายคือวันที่ยี่สิบสองนะครับ
ก็จะมาพื้นที่กรุงเทพมนคร

พักจะหาบรือในรายละเอียดอีกครั้ง
แล้วก็คาดว่าจะได้ข้อสรุปนะครับ
โดยจะมีการปรับแผนใหม่
เพื่อให้พลเอกประยุทธ์ออกมาช่วยพักหาเสียงได้
โดยส่วนตัวได้คุยกับพลเอกประยุทธ์
แล้วก็ทราบว่าท่านเองก็อยากจะพบปะประชาชน
แต่เมื่อมีหลายฝ่ายท้วงติงเรื่องข้อกฎหมาย
ก็ต้องรับฟังแล้วก็ปรับแผนใหม่
ซึ่งตอนนี้ยังมีเวลาในการพิจารณากันอยู่นะครับ
และไม่แน่ว่าวันที่สิบมีนาคมนี้
อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้

ก็ต้องดูว่าแผนใหม่จะเป็นอย่างไรนะครับ
แผนว่าบังเอิญมาเจอบังเอิญมาช่วยหรือเปล่า
อะไรอย่างนี้ก็ต้องจับตามองกันอีกครั้งนะครับ
ทางด้านของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

มีการจัดเสวนาทางวิชาการ
กับผลทางการเมืองและการใช้สิทธิ์ของประชาชน
เราไปลงเลือกตั้งเราไปกากบาทได้ใครบ้างล่ะคุณ

น่าจะเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีได้ตามกฎหมาย
ส่วนจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือไม่นะ

หัวหน้าคอสชเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือไม่
ส่วนตัวนั้นจะไม่วิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้นะครับ

แต่ขอให้ข้อสังเกตบอกว่า
ที่ผ่านมามีการใช้อำนาจรัฐในหลายกรณี
ขอให้สื่อมวลชนไปวิเคราะห์เองว่า
ใช่หรือไม่นะครับ